ส่วนที่ประเทศไทยนะครับภาคเหนือยังคงเจอกับวิกฤตหมอกควันพิษนะครับ
โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายที่วิกฤตหนัก
ถึงกับคนในโลกโซเชียลระดมกันติดแฮชแท็ก
เพื่อกระตุ้นให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหา
ในขณะที่กรมควบคุมมลพิษก็ระบุนะครับว่า
ยังมีจุดความร้อนสะสมอยู่ในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือ
ที่ต้องเฝ้าระวังไฟป่าอย่างเข้มงวดครับ
นี่คือสภาพของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ปกคลุมไปด้วยหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ล่าสุดค่าฝุ่นละอองสูงขึ้นเป็น สองร้อยแปดสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
ว่าราชการจังหวัดต้องออกประกาศฉบับใหม่เรื่องการเผาในที่โล่ง
โดยให้นายอำเภอจัดระเบียบการเผาวัชพืชเป็นรายตำบล
เพื่อป้องกันการเกิดมลพิษจากหมอกควัน
ส่วนที่จังหวัดพยาวมีหมอกควันแผ่ปกคลุมทั่วจังหวัดเช่นกัน
ผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ตำบลเวียงอำเภอเมือง
พบปริมาณฝุ่นละอองมีค่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
อยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
สภาพอากาศในภาคเหนือมีหมอกควันไฟป่าปกคลุมไปทั่วบริเวณ
ช่วงเช้าวัดค่าปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม
เกินมาตรฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถึง หก จังหวัด
คือจังหวัดน่าน เชียงราย พะเยา เชียงใหม่ ลำปาง และจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ว่าหมอกควันไฟป่าเกิดจากการที่ชาวบ้านเผาไร่
เพาะปลูกและลมพัดมาจากพื้นที่ข้างเคียง
ขณะที่กลุ่มผู้ใช้งานสังคมออนไลน์ได้พากันติด
ระหนักถึงวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน
หลังประสบปัญหาดังกล่าวมาเป็นระยะเวลานาน

แนะนำประชาชนในพื้นที่ประสบภัยว่า
ปัญหาหมอกควันไฟป่าในขณะนี้
เพราะสามารถกันฝุ่นขนาดเล็กได้
และหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้าง

โดยมีราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท

เจ้าหน้าที่ป้องกันไฟป่าทหารและชาวบ้านกว่าห้าร้อยคน
ขึ้นไปดับไฟป่าและทำแนวกันไฟที่ลุกลาม
ตำบลแม่พลูอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์
โดยเจ้าหน้าที่ต้องบรรทุกน้ำขึ้นรถจักรยานยนต์ขึ้นไป

และบริเวณโดยรอบมีชาวสวนปลูกต้นทุเรียนทุกพัน
และลองกองไว้ตามตีนเขาหลายพันไร่
เรื่องต้นถูกไฟไหม้เสียหายไปแล้วกว่า สามร้อย ไร่
ด้านกรมควบคุมมลพิษรายงานว่า
ในหลายพื้นที่ปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น
และยังพบจุดความร้อนสะสมหรือจุดฮอตสปอต

โดยตรวจพบจุดฮอตสปอร์ตในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ แปด จุด
พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ห้า จุด

รวมทั้งหมด สิบห้า จุดที่ต้องเฝ้าระวังไฟป่าอย่างเข้มงวด